จังหวัดอุดรธานีนะคะเขาก็จัดงานบุญเดือนสี่ขึ้นมา
งานนี้ก็จะมีการสอยดาวค่ะปกติเราอาจจะได้เป็นผงซักฟอกเครื่องใช้ต่างใช่ไหม
แต่ว่างานนี้เขาได้เป็นพวกกระติบข้าวพวกกระด้ง
เป็นอุปกรณ์การใช้ในบ้านเนี่ยนะคะถือว่าคุ้มแสนคุ้มจริงค่ะ
เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็หลั่งไหลไปร่วมงานบุญเดือนสี่
บ้านนาเยียหมู่สี่และหมู่เก้าตำบลสร้อยพร้าวอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานี
เห็นไหมคนไปเนืองแน่นเลยนะคะเรียกว่าไปทำบุญกันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังได้ร่วมจับสลากสอยดาวชิงรางวัลเป็นเครื่องจักษานคุณภาพดีค่ะ
มีหลายอย่างเลยนะนี่ไง โอ้ตะก้านี่ดีมาก
หิ้วไปตลาดนี่ดูเท่นะครับลดการใช้ถุงพลาสติก
อันนี้สำคัญนะคะมีตะกร้ากระด้งกระติบข้าว
ล้วนเป็นหัตถกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วก็มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตคนอีสานด้วย
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็กินข้าวเหนียวไปสายมาสายกับโพกระติ๊บค่ะ
ใส่ข้าวเหนียวไปกินย่ามเทียงย่ามหยังเนาะค่ะเนาะ
ก็ต้องมีกระติบข้าวแบบนี้

คนอีสานก็ดูเยอะ น่ารัก

คุณผู้ชมมีกระติบข้าวแบบนี้ไหมนะคะ
ถ้าไม่มีชวนไปงานนี้แหละนะคะ

เขาก็มากันแห่แหนกันมาร่วมงานนี้
เพราะบอกเลยว่าตัวจับสลากเนี่ยยี่สิบบาท
แต่คุณได้เครื่องจักษานไปคุ้มแสนคุ้มนะคุณ ถูกต้อง
จุดเด่นของนางเงี้ยก็คือ
แต่จุดเด่นจุดขายของกิจกรรมตัวนี้ก็อยู่กับกระติบข้าวนะครับ
ในตรงบนคือกระติบขาวเป็นพุทธขาย
ก็คือว่าเป็นสอยดาวขึ้นบ้านนาเงี้ยคุณบ้านนาเงี้ย

ชาวบ้านเขาสิสนใจครับว่าไก่ว่าไก่นะครับ

ว่าปันไดนะครับ ของ
เห็นบ่อมันคุ้มแฮงยี่สิบบาทได้ของ
เครื่องจักษานภูมิปัญญาชาวบ้าน

ผมชอบความน่ารักในรูปแบบของชาวอีสานของคุณ ค่ะ คนอีสาน
ผมเคยผมไปมาหลายครั้งแล้วอีสาน
คนที่นั่นน่ารักนะครับอัธยาศัยดีและอาหารอร่อยด้วย
เมื่อวานนี้มีคนถามมาว่าคุณนิวนาวเนี่ยเป็นคนอีสานใช่ไหม
เป็นคนจังหวัดอะไรคนอีสานนิตาฮักนะ แมนแมนหลาย
เป็นคนศรีสะเกดค่ะ คนศรีสะเกดเบิงกับบอกกันแน่ คอมเมนต์มากกระได
เขาเป็นพื้นที่ที่มีหมู่บ้านยึดการจักษาน
คู่กับการทำนาเป็นอาชีพหลัก
ส่งขายไปทั่วประเทศเลยนะคะ
งานจักษานของชาวบ้านนาเยียเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามแข็งแรงทนทาน
สร้างรายได้เข้ากับชุมชนมาอย่างช้านาน
พอถึงงานบุญเดือนสี่ชาวบ้านก็จะนำกระติบข้าวไปถวายวัด
เพื่อให้เป็นรางวัลสอยดาวครัวเรือนละสองใบ
ชาวบ้านต่างก็เลยสนใจมาร่วมสอยดาว
ได้ทั้งบุญได้ทั้งเครื่องใช้กลับไปบ้านด้วยนะคะ ค่ะ โอ้โหงานนี้ดีดี ได้ทั้งบุญได้ทั้งทั้งของชำร่วยกลับไป เอออืม ใช่ ทำด้วย ที่ใช้ได้ด้วย ใช่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ได้ กระติบข้าวเหนียวกลับบ้านไป